คุณผู้ชมครับมาดูเหตุพลุระเบิดกันบ้างครับ
พ่อเท่าเมืองราชบุรีทำพลุไล่นกขายที่หลังบ้าน
แล้วก็พลาดท่าพลุระเบิดใส่จนเสียชีวิตครับ
ดับเพลิงเทศบาลตำบลโพหักอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
ดับไฟที่ลุกไหม้บริเวณกอไผ่
ของบ้านเล็กที่ ห้าสิบสามทับสอง ตำบลดอนคา
หลังจากมีเหตุพลุระเบิดและเกิดไฟไหม้ขึ้น
ใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีเพลิงจึงสงบลงครับ
ตำรวจสพโพหักเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

มีนายเสถียรแฮบเริกอายุ เจ็ดสิบ ปี
นอนเสียชีวิตในสภาพเปลือยกายอยู่ข้างกอไผ่ที่ไฟไหม้
สอบถามนางอรดีภรรยาของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าสามีมีอาชีพทำพลุ
ตามงานศพและทำพลุระเบิดไล่นก

โดยใช้พื้นที่บริเวณกอไผ่หลังบ้าน
เป็นที่ผสมส่วนประกอบและผลิตพลุ
แต่ไม่ทราบว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง
เพราะว่าสามีไม่ให้เธอเข้าไปยุ่งเรื่องของการทำพลุเลย
ช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่น

แล้วก็ตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตนะครับ
ตำรวจได้ตรวจสอบโดยรอบบริเวณ
พลาสติกกลมที่ใช้ประกอบเป็นพลุไล่นก
สายชนวนดินระเบิดปุ๋ยยูเรียจำนวนมาก
จึงกันพื้นที่ไว้โดยรอบนะครับให้เป็นพื้นที่อันตรายห้ามเข้า
และให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาฉีดน้ำโดยรอบ
ป้องกันการปะทุขึ้นมาจากสภาพอากาศที่ร้อนไง
อาจจะมีไฟที่มันปะทุขึ้นมาได้อีก
และให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับตรวจสอบหาสาเหตุการระเบิดต่อไปครับ